เปิดปากกับภาคภูมิ
มีจำเลยที่หนึ่งที่สองก็ให้การเปลี่ยนแปลงก็คือให้การเป็นจากเดิมปฏิเสธเป็นให้การรับสารภาพค่ะ แต่วันนี้ก็คือรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาทั้งสองคนค่ะ ก็เรา

ในทางบวก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
เราจะคุยกันอีกครั้งกับคดีของคุณแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดัง
อย่างที่เราทราบและติดตามมาตลอด เรื่องราวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโม
ซึ่งเสียชีวิตไปจากการตกเรือเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เมื่อปีที่แล้วนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นี่ผ่านมาหนึ่งปี ยังเป็นเรื่องที่สังคมพูดถึงกันทุกวันนะครับ
และวันนี้ถูกพูดถึงมากขึ้นหลังจากเมื่อวาน ศาลจังหวัดนนทบุรี
ในคดีอาญานะครับ ท่านนัดพร้อมคู่ความเป็นครั้งแรก
แล้วมันก็มีเรื่องเพิ่มเติมเข้ามาอีกเมื่อ จำเลยสองคนในคดี
คุณปอคุณโรเบิร์ตรับสารภาพ อีกสี่คน ยังปฏิเสธข้อหานะฮะ
อันนี้เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายอยู่แล้วแต่ คุณแม่ แล้วก็ที่ปรึกษาทางกฎหมายของคุณแม่
บอกว่าได้หลักฐานใหม่เพิ่มเติมเข้ามา ยื่นเรื่องต่อศาล
เพื่อที่คุณแม่พนิดาคุณแม่คุณแตงโมจะขอเป็นโจทย์ร่วมในคดี
ร่วมกับอายการ พร้อมกับจะมีการฟ้องคดีใหม่และเรียกค่าเสียหายใหม่ด้วย
ตกลงมันยังไง มันเดินหน้า หรือมา เริ่มนับหนึ่งใหม่ หรืออะไรยังไง
วันนี้เดี๋ยวพูดกันถามกัน เปิดปากเปิดความจริงเปิดความในใจกัน
เอากันให้ชัดตรงนี้เลยนะครับแขกรับเชิญกับผมสามท่านในรายการนะครับ
แน่นอนว่าคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของคุณแตงโมนิดา
อีกสองท่านนะฮะคุณชัยวัฒน์โลมากุลซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายของคุณแม่พนิดา
และอีกท่านหนึ่งคุณนาธีพัฒน์นาแลนะครับเป็นผู้ช่วยที่ปรึกษากฎหมายของคุณแม่พนิดานะครับ
สวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่นะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
คุณชัยวัฒน์นะครับ แล้วก็คุณณัฐิพัฒน์ เอาละคงต้องสอบถามกันหน่อย ครับผม
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็ติดตามข่าวสารตั้งแต่ ต้นมาเลยนะฮะโดยเฉพาะเมื่อวานนี้
คือตกลงแล้วเมื่อวานนี้ มันมันเกิดอะไรยังไงขึ้นครับคุณแม่หรือว่าคุณชัยวัฒน์หรือคุณอธิพัฒน์
ใครเล่าให้ฟังดีเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย ครับ ผมผมพูดให้ฟัง
เมื่อวานนี้นะครับ กำหนดการก็คือเป็นนัดตรวจความพร้อมนะฮะ
ก็เพื่อที่จะสืบพยานในนัดต่อไปนะครับ
แต่ว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย คุณแม่ก็มีคำสั่งให้ผมยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมนะครับ
แล้วก็ ยื่นคำร้องขอเพิกถอนสัญญายอมประนีประนอมยอมความฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหก
แล้วก็ยื่นคำร้องขอเรียกค่าสินไหมทดแทนในส่วนที่ จำเลยที่ยังค้างจ่ายอยู่
คือจำเลยที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกครับ
แล้วก็จะสำคัญอีกคำร้องหนึ่งก็คือคำร้องยื่นบัญชีพยานวัตถุพยานสำคัญนะครับ ครับ
เป็นกล้องเป็นกล้องติดหน้ารถของรถน้องแตงโมนะครับ
ตัวนี้ก็คือติดอยู่หน้ารถประจำตัวของคุณน้องแตงโมนะฮะ
ก็คือเป็นฐานข้อมูลที่เสียบเข้าไปเพื่อที่จะ ถ้ากล้องบันทึกไม่เพียงพอก็จะได้มาบันทึกไว้ในหน่วยความจำ นะฮะ
เราก็ได้ ยื่นคำร้องขอ วัตถุพยานชิ้นนี้จากพนักงานสอบสวน นะครับในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อย
คือแสดงว่า หลักฐานตรงเนี้ยอยู่กับพนักงานสอบสวนอยู่กับตำรวจอยู่แล้วใช่ไหม แล้วแล้วเราไปขอมาใหม่อย่างเงี้ย ใช่ครับ
เอ่อผมศึกษาคดีนี้มานานครับจากก่อนที่จะเข้ามาทำงาน
มันมีเทคนิคสำคัญที่เกี่ยวกับคดีนี้เพราะเป็นคดีที่สลับซับซ้อนนะครับ
หนึ่งมันต้องมีเทคนิคทางกฎหมาย
สองต้องมีเทคนิคทางด้านการสืบสวน
ในการทำคดีนี้นะฮะเป็นคดีสำคัญ
สามเป็นเทคนิคทางด้านนิติสัมพันธ์
กับ บุคคลที่เกี่ยวข้องทางคดี

เจรจาก่ายเกลี่ยให้จำเลยที่หนึ่งที่สองมา

อันนี้คือเป็นเทคนิคข้อสามแล้ว
มันจบไปด้วยการจ่ายเงินจำนวนเก้าล้านเก้าล้านสองสองเอ่อเก้าล้านสอง เก้าล้านสองแสนบาท
คืออย่างนี้เดี๋ยวคุณชัยวัดคุณแม่ด้วยคุณนธิพัฒน์ผมผมขออย่างนี้ก่อน

คือคดีคุณแตงโมก่อนที่จะขึ้นศาลกันเมื่อวานนี้เนี่ย
มีการยื่นฟ้องต่อสารโดยอายการจังหวัดนนทบุรี

มีคุณปอคุณโรเบิร์ตคุณแซน

ก็คือคุณคุณเอ็มหรือคุณพีม

ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ที่เหลือปลีกย่อยก็แตกต่างกันไป ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าหนึ่ง
ในระหว่างทางคดีอาญาตรงนี้เนี่ย ทางคุณแม่ในฐานะผู้เสียหาย ครับ
ก็ได้เจรจาพูดคุยกับทางทั้งหก หกคนนี้ เกี่ยวกับเรื่องการชดใช้ประนีประนอม ครับ ครับ
ถูกต้องครับ เป็นค่าเสียหายเยียวยาให้กับให้กับผู้เสียหายเขา ครับ
โดยยังไม่ใช่การฟ้องแพ่งนะแต่แต่เป็นการเจรจาเรื่องการเยียวยา
เป็นการใช้สิทธิ์ในเรื่องของคดีอาญาครับผม
คุณแม่ เรียกไปทั้งหมดเนี่ยห้าสิบล้าน ใช่ไหมฮะถูกต้องครับ
วันนั้นคุณแม่ก็มาคุยกับผมอยู่นะครับ
โดยคุณปอคุณโรเบิร์ต สองคนนี้ ยอมชดใช้ให้เก้าล้านสองแสนบาท ถูกต้อง
รายละเอียดปลีกย่อยก็คือ เดือนละสามหมื่นบาทเป็นเวลากี่ปีอะไรก็ว่ากันไป
แต่อีกสี่คนเนี่ยยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำผิดเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ขอชดใช้ ครับ อ่าก็เรื่องก็หยุดอยู่ตรงนี้
จนกระทั่งเมื่อวานในคดีอาญา ข้อหาหลักคือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย
ศาลท่านนัดพร้อมคู่ความ ครั้งแรก คุณปอคุณโรเบิร์ต ได้บอกกับศาลว่าขอรับสารภาพ ในข้อหาตรงนี้ อีกอีก สี่คน ครับครับ ครับ ครับ กลับ กลับคำ ให้การครับผม
ใช่ไหมฮะอีกสี่คนก็คือยังยืนยันปฏิเสธข้อหาและขอสู้คดีต่อ
ทีนี้ คำถามของของสังคมหรือคนที่ติดตามข่าวสารเรื่องคุณแตงโมมาตลอดก็คือ
มีการยื่นบอกว่ามีหลักฐานใหม่
เป็นกล้องหน้ารถของคุณแตงโม
ซึ่งมันมีหลักฐานสำคัญที่ทำให้รู้ว่าในคืนวันนั้นหลังจากเกิดเหตุ
อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ถอนถอนตัวออกมาแล้ว
แล้วมันมีคำว่าเพื่อฟ้องคดีใหม่กับอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือค่าเสียหายที่เรียกเอาไว้เนี่ย ขอยกเลิก ปณีประนอมอะไรที่คุยกันไว้เนี่ย อ่านี่คืออย่างนี้ฮะ

ขออนุญาตนะครับท่านคือสัญญาปณีประนอมฉบับยี่สิบเอ็ดกันยาสองร้อยหกสิบห้าเนี่ย
เป็นสัญญาที่ไม่สมบูรณ์ และขัดต่อความสงบเรียบร้อย
คุณชัยวัดเอางี้นะเดี๋ยวผมขอแยกเป็นเรื่องอาญากับเรื่องการเรียกค่าเสียหายนะครับ
เอาเอาอาญาก่อนเอาตรงเนี้ยที่คุณชัยวัฒน์เล่าเมื่อกี้เนี้ย
บอกว่า พนักงานสอบสวนเคยมีกล้องวงจรปิดตรงนี้ใช่ไหมฮะ

กล้องหน้ารถไม่ใช่กล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถคุณแตงโมมีอยู่แล้ว
ผมขออนุญาตอ้างอิงแล้วก็ย้อนถึงไปหน่อยกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานทนายเดชากิติวิทยานันท์ท่านก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้
ทนายเดชาเคยเป็นทนายในคดีนี้เคยเป็นทนายของคุณแม่
ทนายเดชาบอกว่าไอ้กล้องหน้ารถตรงนี้เนี่ย ตำรวจเนี่ยได้หลักฐานไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แล้วก็เปิดดูแล้วมันมีแต่ภาพไม่มีเสียงเป็นภาพที่แบบรถก็ขับมุ่งหน้าไป
หลังจากเกิดเหตุนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางคุณชัยวัฒน์ กับทีมทนายความบอก
ไปขอมาจากพนักงานสอบสวน แล้วไปทำยังไงต่อถึงบอกว่าเป็นหลักฐานใหม่ ครับ
ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่สามารถที่จะทำให้เรามีความมั่นใจว่าเราจะยื่นคำร้องเข้าเป็นขอจดร่วมใหม่ อืม
เนื่องจากเราได้ถอดมาแล้วหลังจากที่ปรณีประนอมกับจำเลยที่สองที่สามนะครับ
นี่คือกล้องของรถที่วันนั้นคุณกติกขับมาตอนเย็นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์แล้วพาคุณแตงโมมาที่อู่จอดเรือใช่ไหม
วันที่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สองปีที่แล้วนะฮะ เราได้กู้ข้อมูลมานะฮะคือหกสี่ปีสองห้าหกสี่
เราได้ดำเนินการว่าจ้างบริษัทผู้เชี่ยวชาญนะฮะมีมีเอกสารรับรองนะฮะ
ให้ ตรวจสอบเรื่องนี้เป็นตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วนะฮะก่อนที่จะมาถึงวันนี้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
สำนวนเพื่อที่จะสำนวนใหม่ที่ท่านอายการจะมี คำสั่งฟ้องนะฮะ
สารท่านมีคำสั่งให้อายการฟ้องภายในสิบห้าวันก็คือเอ่อ
ภายในวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่จะถึงนี้แล้วครับเป็นสำนวนคดีใหม่นะฮะ
เนื่องจากสำนวนคดีเก่าที่จำเลยที่หนึ่งที่สอง
รับสารภาพเมื่อวานเนี่ย สำนวนนี้ศาลท่านได้สั่งจำหน่ายเป็นเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ไม่สามารถที่จะเรียกสำนวนมาพิจารณาใหม่ได้
แต่ว่าคุณชัยวัฒน์ คุณณัฐิพัฒน์ ครับคุณณัฐิพัฒน์ครับ
คุณแม่ได้ได้เห็นหมดแล้วใช่ไหมฮะว่าเขากู้ขึ้นมาแล้วเจออะไรบ้าง
อะไรยังไงบ้าง ได้ยินด้วยเหรอแสดงว่ามันไม่ได้มีแต่ภาพเลยฮะ เห็นค่ะได้ยินด้วย
มีเสียงพูดด้วยค่ะ เป็นช่วงไหนคุณแม่ช่วง ช่วงก่อนหรือว่า
หรือว่าก็ทั้งคืนนั่นแหละยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ ก็เป็นช่วงนั้นนะครับ
เวลากลางคืน กลางคืนที่เขาขับรถไปกันเราเน้นกลางคืนใช่ไหม
ใช่ครับหลังเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ ใช่ครับคือ หลังเกิดเหตุ
ตีสองอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวถ้ามีภาพจากกล้องวงจรปิดในในแถวแถวอ่า
อู่ที่เขาจอดเรือเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะก็คือช่วงคุณแตงโมที่ขับรถมาถึงใช่ไหม
แต่ว่าคุณกติกขับใช่อ่าแล้วก็ลงไปขึ้นเรือหลังจากนั้นพอเกิดเหตุขึ้น
ก็จะมีการออกมาที่กลับมาที่อู่เรืออีกครั้งแล้วก็ขับรถคันนี้ออกไปใช่ไหม
ค่ะ ซึ่งเดิมเนี่ยมันมีแต่ภาพไม่มีเสียง แต่คุณแม่บอก ใช่
พอเขาไปกู้มาเนี่ยแม่ได้เห็นทั้งภาพและได้ยินเสียงค่ะ
ผมต้องรายงานคุณแม่อยู่ตลอดเวลาครับผม แล้วก็ส่งข้อมูลให้คุณแม่ฟัง
แล้วทำไมตอนแรกเขาบอกไม่มีเสียง เอ่อตรงนี้ผมก็ไม่อาจก้าวล่วงนะครับ
มันเป็นวิธีการทำงานนะครับ การทำงานของผมนี่ก็จะใช้สามเทคนิคที่พูดไว้นะฮะ
ด้านกฎหมายเทคนิคการสืบสวนแล้วก็เทคนิคในด้านการนิติสัมพันธ์กับบุคคลที่อยู่
มีส่วนร่วมในคดี ตามรายงานข่าวที่เขาบอกบอกบอกมาคุณ
คุณแม่ฮะคุณชัยวัฒน์ จริงไหมที่ว่ามีการไปลบข้อมูลบางส่วนบางช่วงอะไรยังไง ครับ อ่า
อยากจะขอขออนุญาตคุณนิติพัฒน์ครับ ครับจริงครับ ตรงนี้มีการลบข้อมูลนะครับ
เพราะว่าไอ้ตัว กล้องหน้ารถตรงนี้เนี่ยครับมันมีตัว memory ขนาด สิบหกกิกะไบต์
ซึ่งตรงนี้มีการเริ่มบันทึกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว
ซึ่งไอตัวข้อมูลที่ไปกู้มาเนี่ยมันมีบันทึกยาวตั้งแต่ปี หกสี่ เลย ยาวมาจนถึง เอ่อ วัน
วันเกิดเหตุแต่ว่ามันมีการลบ ระหว่างคืนนั้นออกไป แล้วในตัวภาพเนี่ยครับ
ก่อนวันเกิดเหตุก็มีภาพตามปกติทุกอย่างมีเวลาบอกชัดเจน แต่ช่วงเวลาหลังจากนั้นไปเนี่ย
มันมีช่วงที่ถูกตัดออกไปอันนี้เดี๋ยวจะ ให้ทางคุณอุ๋ยดูครับ อ่า คุณคุณณัฐิพัฒน์กำลังจะบอกเราว่า
ถ้าเกิดว่าภาพมันจะหายไปหรือจะมีแต่ภาพแล้วไม่มีเสียงเนี่ย
มันก็ควรเป็นตั้งแต่ยี่สิบสามกุมภาอะไรเนี่ยย้อนไปจนถึงเก่าสุดคือ
เก่าสุดคือปีสองพันยี่สิบเอ็ด คือปีหกสี่ คือปีหกสี่ ใช่
ไม่ใช่ว่ามาหายวันเดียวคือใช่ยี่สิบสี่กุมภาใช่มันหายแค่วันนั้น
ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ หายหายทั้งวันหรือหายแค่ช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุครับ ช่วงช่วงหมายถึงช่วงไหนครับ ก็ก็ตลอดนะครับ
ก็ตลอด ช่วงไหนนะแม่ช่วงไหนนะ ทั้งคืนที่ขับรถกลับ ก็ใช่ครับ
ใช่ครับ อ๋อเหรอ แม่ได้ยินแล้วมันมันเป็นลักษณะยังไงอะ ขับรถกลับไหมคะ
พอเปิดเผยได้ไหมฮะคือยังไงใคร ภาพหน้ารถก็คือเหมือน ก็เป็น
ภาพเนี่ยครับตรงนี้ ดูได้ใช่ไหมฮะอันนี้ดูได้นะ
อันนี้ดูได้อันนี้ดูได้ อันนี้เป็นทำเป็น เป็นไทม์ไลน์นะ
ไทม์ไลน์นะครับ ครับ ตัวนี้ครับ เปิดเปิด ให้ พี่น้องดูพี่น้อง
นี่ครับเปิดเปิดด้วย แล้วให้ดูภาพเคลื่อนไหวไม่ได้เหรอฮะ
เอ่อตรงนี้ผมอาจจะขอสงวน แต่ว่า แต่ว่า ต้องต้อง จริงครับ
ผมจะอนุญาตผมจะอนุญาตให้คุณอุ๋ยดู ดูเป็นการส่วนตัวนะฮะ
อันนี้เหรอชุดนี้เหรออ่าใช่ครับ นี่ครับใช่ครับ อันนี้
ที่ที่เราไปคือตอนเนี้ยเอาละภาพหน้ารถอะไม่มีปัญหาหรอก
เพราะว่าก็กล้องหน้ารถอะทุกคันก็คือก็เห็นข้างหน้ารถอะ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้คือตอนที่รถคันนี้ขับเดินทางกลับบ้าน
คุณแตงโมหลังจากเกิดเหตุครับแต่เสียงอะ มันคือยังไงอะ
มันมีมันมีใช่ไหมเสียง ขอขออนุญาตคุณแม่พูดว่าเสียงใครเป็นใคร
ให้พูดได้เหรอคะเป็นเป็นจำเลยในตรงนี้ไหมอ่า
ขออนุญาต มีมีคนมีเสียงคนใช่ไหมฮะ มีเสียงคนพูดกันค่ะ
มีเสียง มีเสียงคนคุยกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใคร คุยกัน ก็คือมีการพูดคุยกันระหว่างทาง
กันระหว่างทางที่เขาขับรถกลับกันอะ ก็มีการพูดถึงว่าเออเป็นยังไง
เกิดอะไรขึ้น คุณโมอยู่ตรงไหนอะไรไงเนี่ยครับ
มีการระบุเป็นเสียงเลยครับ หมายถึงบนเรือเหรอเขาคุยเขาคนสองคน
คนสองคนนี้คุยกัน คุยเรื่องบนเรือ ใช่คุยเรื่องบนเรือตอน
ณตอนนั้นอยู่บนรถ อ่าเดี๋ยวให้คุณแม่อธิบาย คุยยังไงคุณแม่
ไหนลองเล่าหน่อย คุณแม่ก็จำไม่ค่อยได้นะคะ
แต่แต่จำเสียงคนได้ ว่าเป็นในหนึ่งจะจะ
เราจะนำเสนอให้ศาลเข้าสารดีกว่าค่ะ คุยกันยาวไหมคุณแม่

ยาวค่ะเพราะว่าตัวนี้ก็บันทึกว่ายาว
ผมเข้าใจว่าอาจจะเล่ารายละเอียดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปสู้กันในชั้นศาลอะไรต่อ

ฟังแล้วก็ก็ตามนั่นแหละค่ะ

มั่นใจในหลักฐานพยานใช่เป็นเสียงของเขาล่ะ
ก็คุยกับคุณคุณโบเนอะที่ขับรถไปส่ง
เราก็ไม่อาจก้าวล่วงนะฮะก็เป็นเสียงสองคนแล้วกันครับ

แล้วไงมันทำให้มันทำให้รู้ชัดเห็นชัดหรือว่าว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เหรอคุณแม่หรือยัง
ใช่ค่ะมันก็ชัดเจนว่า เขาก็เล่าไงว่าเกิดอะไรขึ้นในเรือ
มันเป็นช่วงเกิดเหตุใหม่นะฮะ
ก็มีความ เขาเรียกว่าอาจจะพลั้งเผลอพูดหรืออาจจะมีการ พูดข้อเท็จจริงนะฮะ ผม
ผมก็ไม่อาจก้าวล่วงนะครับแต่ว่าสามารถที่จะบ่งบอกได้
คุณโมอยู่จุดไหนคุณแม่ทราบไหมฮะตอนนั้นนะฮะ
หัวเรือค่ะ ช่วงที่เกิดก่อนเกิดเหตุนะคะ
คุณแม่ก็ขออนุญาต เข้าลึกรายละเอียดครับ
ขอนิดนึง เขาอยู่กันหัวเรือหมดทุกคน
ไม่ได้อยู่ท้ายเรืออย่างที่ อย่างที่เป็นข่าวเลยครับอย่างที่เป็นข่าว
ไม่มีใครไปอยู่ท้ายเรือ ไม่มีใครไป อะไรนะ ถูกต้องครับ ปัสสาวะ ปัสสาวะ ไปนั่งปัสสาวะ
แล้วตกลงไปขออนุญาตแค่นี้ได้ไหมครับ
ไม่มีท้ายเรือไงคะ เดี๋ยวมันจะก้าวลึกเดี๋ยวจะลึกไปฮะ

ทีนี้ ครับ ทนายแหมขออนุญาตที่เอ่ยเอ่ยนามถึงนะฮะ
ทนายเดชาบอกมันมีแต่ภาพไม่มีเสียงตกลงยังไง
คือผมก็กราบเรียนสื่อมวลชนแล้วก็ทางผู้ชมที่บ้านนะฮะคุณชัยวัฒน์
แล้วก็ผู้ที่ให้ความสนใจวิพากษ์วิจารณ์ในคดีนี้
เนื่องจากเป็นคดีที่สลับซับซ้อน

มีความคิดเห็นแตกต่างนะครับ

คนที่พูดหรือที่ให้ข้อคิดเห็นเนี่ย
อาจจะยังไม่เข้าลึกถึงไปสู่ขบวนการตรวจหรือหาพยานหลักฐาน

ยืนยันว่านี่คือภาพเคลื่อนไหวแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราให้ดูภาพเคลื่อนไหวไม่ได้
ก็คือเป็นภาพจากกล้องหน้ารถเดินทางกลับบ้าน
แล้วก็เสียงเนี่ยก็คือเหมือนที่คุณแม่บอกเมื่อสักครู่ว่า
เสียงมีใครคุยอะไรยังไงกันบ้าง แต่คุณชัยวัฒน์กำลังจะบอกกับผมว่ามันมี ครับ
เคลื่อนไหวแล้วมันมีเสียงจริงจริงครับอยู่ในมือถือเครื่องนี้เหรอ
ให้คุณดูฮะอันนี้ให้คุณคุณไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขออนุญาตพัก
แป๊บเดียวท่านผู้ชมครับพักครู่เดียวเดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้ว
เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังด้วย ว่ามันคืออะไรพัก ครับ

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับผมก็ได้ดูแล้วนะฮะเพราะว่าท่านผู้
ตำรวจก็เคยแถลงบอกว่ากล้องหน้ารถมีแต่ภาพไม่มีเสียงนะ
ที่ผมได้เห็นในขณะนี้เนี่ยเห็นเหมือนท่านผู้ชมเนี่ยแหละฮะ
ก็คือภาพนิ่งที่ปริ้นต์มาแต่คุณชัยวัฒน์คุณณัฐิพัฒน์ยืนยันว่า
มีคลิป เสียง คำถามสำคัญคือตกลงมันมีเสียงไหม
อย่างที่คุณแม่บอกว่าได้ยินเขาคุยกันตลอดทางว่าอย่างไรเอายังไง
เกิดอะไรขึ้นบนเรือนะขณะนั้นก่อนที่คุณตังโมจะตกลงไปเนี่ย
คุณชัยวัดก็ให้ผมดูโทรศัพท์มือถือของคุณชัยวัดขออนุญาตออกอากาศไม่ได้นะฮะ
แต่ผมดูแล้ว มันก็มีเสียงของกล้องเนี่ยแหละนะ
เป็นเสียงกล้องที่มันสามารถเก็บบรรยากาศเสียงได้
เพียงแต่ว่าที่ผมได้เห็นในขณะนี้ มันคือภาพ ที่คุณณัฐิพัฒน์บอกว่า
ที่เขาไปกู้มาเนี่ยบริษัทที่เขาไปกู้มาเนี่ย
ภาพที่เป็นภาพนานที่สุดของกล้องที่บันทึกเอาไว้ได้

คือวันที่สิบเจ็ด เดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดหรือสิบเจ็ดธันวาคมปีสองห้า
คลิปนี้ความยาว ไม่กี่วินาทีนะฮะ
เหมือนกับรถเนี่ยไปจอดซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ครับแล้วก็จะมีเสียงบรรยากาศ
ไม่ได้มีเสียงคนพูดคุยกัน แต่มันไม่ใช่วันเกิดเหตุ
คุณชัยวัดตกลงวันเกิดเหตุมีเสี่ยงหรือเปล่า ขออนุญาตนะครับ
เรื่องนี้เป็นความลับทางคดีเป็น พยานหลักฐานสำคัญที่เราใช่ครับ
จะพิสูจน์ให้ศาลเชื่อได้ว่าจำเลยกระทำผิดนะฮะ
อาจจะให้น้ำหนักในการกระทำผิดของจำเลยที่ยังต่อสู้คดีอยู่
คือสารก็ยังไม่ได้ฟังใช่ไหมเพียงแต่ว่า เรา ยังครับ
เรายื่นเรื่องเข้าไปว่าเรามีหลักฐานใหม่ ครับ ครับ
แต่สารท่านก็ยังไม่ได้ฟัง ใช่ครับเนื่องจากศาลตอนนี้ท่าน
อ่าธันวาคมผมก็ไม่แน่ใจว่าคดีมันจะจบแบบนี้
ใช่ไหมฮะในเมื่อจำเลยที่หนึ่งที่สองอ่า
กับคำให้การรับสารภาพนะฮะเราก็ต้องนำพยานหลักฐานชิ้นนี้
เก็บไว้ก่อน อย่างถ้าเกิดวันเมื่อวาน

เราก็จะยื่นไว้เลยเราก็จะนำเปิดในต่อหน้าจำเลย
ตั้งทนายซักค้านหรือนำเสนอให้ศาลนะครับ ใช่ครับเนื่องจากเมื่อวานเนี่ย
เราก็ไม่ได้ทราบว่าทางจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สอง
จะได้มีการกลับคำให้การและให้การรับสารภาพนะครับ
ก็เลยต้องถอนถอนหลักฐานชิ้นนี้ออกมาก่อน
แต่เราได้ยื่นบัญชีพยานไว้ล่วงหน้าแล้วครับวันที่
เพราะฉะนั้นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมถ้าถ้าเกิดอ่าถูกไม่ถูกยังไงอ่า
ช่วยช่วยบอกผมก็แล้วกันนะครับ

พอจำเลยที่หนึ่งและที่สองคือคุณปอคุณโรเบิร์ตรับสารภาพตามข้อกล่าวหาใช่ไหมฮะ
แล้วเขาก็รอคำพิพากษาใช่ไหมคุณแม่

แต่จำเลยที่สี่ยืนยันปฏิเสธข้อหา

คุณแม่ในฐานะที่ยื่นเรื่องขอเป็นโจทย์ด้วย

ก็จะมีหลักฐานใหม่ในการไปสู้คดีกับสี่จำเลยนี้สี่ท่านนี้
ก็คือ กล้องหน้ารถที่บันทึกภาพและเสียงในเหตุการณ์คืนวันนั้น
แล้วอาจจะมีหลักฐานอื่นประกอบด้วยนะครับ
เป็นอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นจะได้ไล่กันถูกนะครับ

จากนี้ไปคดีอาญาเนี่ยของคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
คุณปอคุณโรเบิร์ตรับสารภาพข้อหาตรงนี้
รอฟังคำพิพากษาสิบพฤษภาคม
ส่วนอีกสี่ท่าน อีกสี่ท่านเนี้ย
คุณแซนคุณกติกคุณจ๊อป คุณคุณพีม สารจำหน่ายคดี
ครับผมครับเด็ดขาดนะฮะจำหน่ายคดีเด็ดขาดนะฮะ
สามารถที่จะยื่นเรื่องขอนำคดีเพื่อจะมาพิจารณาใหม่ได้แล้ว
ซึ่งคุณแม่ในฐานะผู้เสียหายที่เป็นโจทย์ร่วมกับอายการ
จะยื่นฟ้องคดีใหม่ครับด้วยหลักฐานใหม่ใหม่ใช่ครับที่บอกไปได้มาครับ
แล้วมีเพิ่มเติมอีกครับยังมีอีกครับที่ผู้ที่หวังดี
แล้วก็ผู้ที่ให้ความสนใจที่ให้ขอความเป็นธรรมนะฮะ

แล้วจะยื่นฟ้องฟ้องในคดีในข้อหาอะไรฮะเป็นข้อหา
ตามมาตราประมวลกฎหมายมาตราสองเก้า
คืออยู่กับอายการกับโจทย์ร่วมก็คือคุณแม่
คือตอนนี้นะครับท่านยังเป็นอำนาจของเจ้าพนักงานของรัฐ
ที่จะต้องฟ้องจำเลยในคดีเดิมอยู่ครับ
ก็คืออายการ ต้องฟ้องภายในเมื่อไหร่ฮะ ใช่ครับท่าน
หากฟ้องหรือไม่ฟ้องภายในวันที่สิบเจ็ดเนี่ย สามารถที่จะถ้าไม่ฟ้องนะฮะ ภายในสิบ
นี่ก็ จำเลยทั้งสี่คนที่ยังเหลือเนี่ย ก็จะได้จะมีไม่มี
ความผิดแล้วก็คือจะหลุดจากคดีเลยครับ เพราะฉะนั้นคุณชัย
วัดกับคุณแม่คุณแม่คุณตังโมก็ต้องเอาหลักฐานพวกนี้เนี่ยไป
ให้กับอายการ เพื่อ ให้อัยการฟ้อง เรา เราสามารถเราสามารถที่จะนำเสนอเป็น
โจทย์คู่ตีคู่เข้าไปเลยครับ เป็นเป็นเป็นคู่ขนานไปเลยครับหากท่าน
อายการ ผมก็คิดว่าคงไม่เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าเป็นการทำ
หน้าที่ของเจ้าที่ของรัฐครับ แต่หากมีเหตุสุดวิสัย เราก็
สามารถที่จะยื่นฟ้องตรงได้เลยครับ โดยหลักฐานของเราที่ อืม
เจอแล้วก็มีประกอบกับหลักฐานใหม่ๆ คุณแม่ก็กลายเป็นโจทย์ อ่า
หลักเลยทีนี้ครับ ข้อหาอะไรฮะจะเป็นข้อหาเหมือนเดิมหรือว่า
ครับข้อหาเดิมครับเพราะว่าหลักฐานพยานในสำนวนของ
พนักงานสอบสวนเนี่ยตอนนี้มันก็ หามาได้ประมาณนี้ประมาณที่จะทำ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
คุณนัทธิพัฒน์เห็น เห็นบอกว่าจำเลยสองคนที่รับสารภาพไปแล้ว
ส่งผลไหมกับ กับคดีที่เหลืออยู่กับอีกสี่คนที่เขายืนยันว่า
เขาไม่ได้ทำอะไรผิด มันต้องต้องส่งผลอยู่แล้วครับเนื่องจาก
จำเลยที่หนึ่งถึงห้าเนี่ยอยู่บนเรือเนาะและในเมื่อจำเลยที่หนึ่งและสองได้ทำ
การรับสารภาพต่อสารไปเนี่ย ครับ จำเลยที่สามสี่ห้าเขาเขาก็ต้องต้องต้องคิดอยู่
แล้วล่ะครับนะบางทีอาจจะมีการ อนาคตเราอาจจะไม่รู้อีกเดือน
เดือนเขาอาจจะสารภาพก็ได้ นะครับ คุณแม่เมื่อวานคุณปอคุณ
เบิร์ตได้คุยกันไหมฮะโอ้คุยค่ะเป็นยังไงบ้างก็ท่าน
ท่านอายการแจ้งว่าเดี๋ยวจะมีจำเลยสองคนสารภาพในคดี
พูดในศาลนะคะคุณแม่ยังไม่นึกเลยว่าจะเป็นปอกับเบิร์ต
ก็ฟังท่านเฉยเฉยเสร็จแล้วท่านก็ลุกขึ้นไปยืนต่อหน้าศาลแล้วก็บอกว่ามีจำเลยสองคน
คือคุณตนุพลตนุตนุพลนะคุณปอ ตนุพัฒน์กับคุณโรเบิร์ตนี่จะขอสารภาพ ค่ะ ในคดี คุณปอตนุพัฒน์
ท่านสองคนก็ยืนขึ้นนะคะเคารพศาลแล้วก็
สารก็ให้กล่าวอะไรบางอย่างสองคนนี้ก็กล่าวนะคะ
แล้วก็ให้คุณแม่ พูดกล่าวอะไรด้วยว่าคุณแม่ยินยอมไหมลักษณะนั้นนะคะ
ยินยอมให้เขาสารภาพแล้วคุณแม่ยินยอมไหมที่เขาสารภาพมาแบบนี้
คุณแม่ก็บอกว่า ยินยอมแล้วก็ดีใจ ที่เขาสารภาพ
เขาก็เลยมากราบคุณแม่อีกกราบเท้าคุณแม่อีกทั้งสองคน
หรือฮะในศาลในศาลเลยทีนี้คนมองกันใหญ่เลย
ทนายเต็มศาลเลย เขาก็ทำนะคะเขาก็ไม่อาย
ก็เลยกอดกันอยู่ตรงนั้นในในการรับสารภาพของคุณปอคุณโรเบิร์ตนี่
ในในความหมายของคำว่าสารภาพนี่หมายหมายถึงว่ายังไงฮะเขาสารภาพโดย
โดยเพราะว่าสารภาพผิดในสิ่งที่เขาทำไปเรื่องประมาทเนี่ยนะคะ
แต่ในรายละเอียดว่าเป็นยังไงใครไปอยู่ตรงไหนอะไรเนี่ย
ในในรายละเอียดเนี่ยอยู่ที่คำให้การ ขอขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติม
นิดนึงนะครับคุณอุ๋ยก็คือเมื่อกี้ที่ได้มีการพูดคุยกัน
มีความ มั่นใจว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมในอนาคต
เนื่องจากว่ามันเป็นจิตสำนึกของคนนะครับในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
จำเลยที่หนึ่งและสองณวันนี้เขายอมรับสารภาพในข้อหาประมาทว่าเขาประมาท
โดยที่จำเลยที่สาม สี่ ห้าเนี่ยก็อยู่บนเรือด้วยกันแต่ณวันนี้เขายังไม่ยอมรับสารภาพ
มันก็ต้องเป็นสิ่งที่ทำให้คนคิดครับว่าทำไมจำเลยที่หนึ่งและสองเขาถึงสารภาพ
แล้วทำไมสามสี่ห้าถึงยังไม่สารภาพ
แต่ถ้าเกิดในอีกมุมหนึ่งนะ คืออันนี้ผมก็ต้องต้องฟังทุกฝ่ายนะ
ก็แล้วแต่ถ้าท่านไหนอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะ
จะเป็นท่านที่อยู่บนเรือหรือว่าท่านที่สารภาพหรือยังไม่สารภาพก็แล้วแต่
แต่อีกมุมหนึ่งถ้าฟังจากคุณนาธิพัฒน์เนี่ย เอาละถ้าเกิดจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองเขาสารภาพ
มันก็ไม่ได้หมายความว่าอีกสามคนที่อยู่บนเรือเขาจะไปร่วมประมาทกับอีกสองคนก็ได้หรือเปล่าในมุมของเขาอะ
ถ้าสารภาพแล้วก็อาจจะก็นี่ไงก็สองคนนี้เขาสารภาพไง
แสดงว่าอีกสามคนเขาก็ อาจจะไม่ได้มีส่วนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความประมาทตรงนั้นหรือเปล่า
ต้องถามว่าคุณอยู่บนเรือด้วยกันไหมต้องถามแบบนี้ดีกว่าครับ ใช่

กันนะคะ คุณแม่กำลังจะมองว่า ขณะที่เกิดเหตุเนี่ย ทุกคนอยู่หัวเรือ ต้องเห็น ว่าอะไรเกิดขึ้น
อันนี้คุณแม่มั่นใจตรงนี้เพราะว่ามั่นใจ
อย่างที่บอกก็คือค่ะได้ยิน

ทางคดีเดี๋ยวก็ว่ากันไปกันแล้วกันอันนี้ทางคดีอาญานะฮะ
ภายในสิบเจ็ดมีนาใช่ไหม ใช่ครับ
ที่จะต้องมีการยื่นฟ้องคดีใหม่ ยื่นฟ้องใหม่ครับ
ทางแพ่ง ตกลงเมื่อวานก็ ครับครับ
ล้มเลิกหมดที่ว่าคุยกันมาที่เคยตกลงกันมา
คนก็ต้องถามอีกเอาแม่ตอนนั้น
โหนกระแสกับพี่หนุ่มกัญชัยบอกสามสิบล้าน
มาเปิดปากกับภาคภูมิบอกเก้าล้าน
ต่อมาบอกขอเพิ่มอีกสี่สิบล้านแปดแสนกับอีกสี่คนที่เหลือ
วันนี้ล้มเลิกอีกแล้ว ตกลงยังไง ล้มเลิกเฉพาะของ
มาคุยให้ฟังกันหน่อยนะฮะขอพักครู่เดียวครับช่วงหน้า

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะทีนี้คุณแม่ครับ
เรื่องที่ว่าล้มเลิกหมดเลยที่เจรจาอะไรกันไว้ เราเพิ่งคุยกันเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ใช่ไหมคุณแม่วันนั้นที่ว่ามีแผนผงแผนผังบอกอ้าวเก้าล้านสองคุณปอคุณโรเบิร์ต
เดี๋ยวเขาจะเยียวยาให้สี่สิบล้านแปดแสนเดี๋ยวเรียกจากอีกสี่คนให้ครบห้าสิบล้าน
ตกลงวันนี้ล้มหมดเลยมันตกล้มหมดหรือแล้วของคุณปอคุณโรเบิร์ตอะ ล้ม เขาเขาก็ชำระเหมือนเดิมของเขา
คือคุณปอคุณโรเบิร์ตนอกจากสารภาพเรื่องคดีทางอาญาเก้าล้านสอง
ยกเลิกสัญญาที่จะชำระค่าดูแลเราไม่ได้ เก้าล้านสองตรงนี้คุณปอคุณโรเบิร์ตยัง ยังยังเยียวยาให้เหมือนเดิมยังอยู่ค่ะ ยังเยียวยาให้เหมือนเดิม
ก็หลักการเดิม เดือนละสามหมื่น จนครบจำนวน สี่สิบล้านแปดแสนตรงนี้คุณแม่ก็คือไม่เอาละไม่ หลักการเดิม ค่ะ ใช่
ไม่เรียกร้องตรงนี้แล้ว ยกเลิกไปแล้วที่ว่าเรียกร้องไปใช่ไหมฮะแล้วตกลงจะยังไงฮะ

คือคือจริงๆนะครับตอนแรกที่เรียกไปตอนแรกเลยเนี่ยคือ ห้า สิบ ล้าน ในคดีเดิมคือตรงนี้นี่คือ total all ทั้งหมด คุณอธิพัฒน์อธิบาย อืมครับ
แต่ได้มีการชำระมาโดยจำเลยที่หนึ่งและสองในจำนวน เก้าจุดสอง ล้าน
ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ไม่ได้เรียกเขาเพิ่ม แต่เราไปเรียกจำเลยที่ สาม สี่ ห้า จำเลยที่เหลือ นะครับ
อันนี้คือส่วนที่เรา อ่าแล้วตอนนี้ตอนนี้คือก็จะไปไปเริ่มเรียกใหม่อย่างเงี้ยฮะ
เหมือนกับคดีอาญาที่ว่าก็จะไปเริ่มฟ้องใหม่
มันครับมันมันจบไปแล้ว ใช่ค่ะใช่ไปเริ่มใหม่เลย

อาจจะมากกว่าเดิมครับเนื่องเนื่องจากว่า ทางจำเลยได้มีการต่อสู้นะครับ
แล้วทางเราก็ได้ไปคำนวณจากรายได้ของคุณโมทั้งหมดเนี่ยครับ

ก็รายได้พวกโฆษณาพรีเซนเตอร์การออกงานอี

มีน้องโมรับงานเยอะมาก จะยื่นใน

ค่าจ้างทนายที่คุณแม่ต้องจ่ายนะคะ
อ่าก็เยอะนะคะ

ก็น่าจะเกินที่เรียกไว้อะ

มุ่งทางคดีอาญาเรื่องการ หาคนที่กระทำกับลูกสาวเราเป็นหลัก
หรือว่ามุ่งเรื่องการเรียกร้องค่าเสียหายค่าเยียวยาต่างเพื่อชดใช้ให้เราเป็นหลัก
ตีคู่ตีคู่กันค่ะเพราะว่าหลักฐานเนี่ยเป็นเงินที่จะต้องจ่ายเนี่ย
แล้วก็ลูกเราเนี่ยยังไม่ได้รับชำระค่าสินใหม่จากสี่คนนี้นะฮะ
มันก็ต้องตีคู่กันไป คือเป็นเป็นสองส่วนครับคุณหนุ่ยส่วนของอาญาก็ดำเนินการไปตามกระบวนการของมัน
แต่ส่วนของแพ่งเนี่ยก็วันนี้ต้องขออนุญาตกราบเรียนให้พี่น้องทุกคนได้เข้าใจว่า
คุณแม่เองเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง
ซึ่งเป็นสิทธิ์ของคุณแม่โดยตรงนะครับคุณแม่เป็นผู้ได้รับความเสียหาย
เนื่องจากลูกสาวคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตอย่างปริศนา นะครับ
เรียกร้องได้ตลอดเวลาและไม่ได้กำหนดไว้ด้วยว่าเรียกได้เรียกเท่าไหร่ก็ได้ นะครับ อืม
เมื่อวานคุณแซน หนึ่งในในจำเลยในคดีคุณแซนบอกในส่วนของคุณแซนก็ต้องขอใช้สิทธิ์ของคุณแซนเหมือนกัน
ที่คุณแม่กับคุณอัจฉริยะไปฟ้องเขาข้อหาฆ่าคนตาย
คุณแซนบอกจะฟ้องแม่สี่สิบล้านแปดแสนเหมือนกันนะแม่
ค่ะอันนี้คุณแม่จะเล่าให้ฟังว่า คุณแม่ได้ถอนออกมาแล้ว
ถอนออกมานานแล้วค่ะ หมายถึงที่ข้อหาฆ่าคนตายอะไรนะ ค่ะ
คุณแม่ถอนเนี่ยคืออยากให้ลำลึกถึงถึงความหวังดีของคุณแม่ด้วยว่า

เพราะคุณแม่ไม่ต้องการให้ทั้งทีมนี้ไปติดคุกยาวยี่สิบปี
เขาฟ้องอย่างนั้นคุณอาชิระเขาฟ้องไปแบบนั้นเลย
คุณแม่ทราบก็อุ๊ยไม่ได้นะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ก็ไปถอนออกมา อืม นานแล้วค่ะ
คือคุณแม่เนี่ยได้ได้มีการเซ็นใบมอบอำนาจทิ้งไว้
โดยคุณอัจฉริยะเนี่ยได้ไปทำเกินกว่าที่คุณแม่สั่ง

เมื่อวานได้เจอได้คุยกันไหมได้บอก
ไม่ได้บอกเรื่องนี้ค่ะก็เขาน่าจะทราบ
เขาน่าจะทราบว่านั่นมันเป็นเรื่องเก่า
ซึ่งคุณแม่ถอดออกมาแล้วแล้วทนายเขาเนี่ยต้องยิ่งทราบ
ทนายเขาก็เป็นคนช่างจะขวนขวายหานู่นหานี่จังเลย
แล้วหลังจากหลังจากลงจากศาลแล้วพอทราบข่าวกันไม่ได้ ไม่ได้คุยกันอะไร
อยู่ในศาลก็กอดกัน
ในศาลก็เจอก็พูดคุยกันปกติดีกอดกันด้วยเหรอ?

ก็ว่ากันไปตามคดีค่ะรูปของคดี

เพราะว่าไม่มีสิทธิ์ที่มาฟ้องเรียกคุณแม่สี่สิบล้านหรอก
จากคดีไหนจากเรื่องไหนล่ะไม่มีเรื่องให้ฟ้องนี่
คืออย่างนี้ครับคุณอุ๋ย ในด้านของเจตนานะครับ
เจตนาของคุณแม่เนี่ย ที่จะดำเนินการใดๆเนี่ยนะฮะ
เป็นเจตนาที่บริสุทธิ์นะฮะ
ในการกระทำผิดหรือการ ที่ตัวแทนหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย
ไปดำเนินการโดย ไม่ได้ขออนุญาตของคุณแม่เนี่ย
ก็ถือว่าคุณแม่ขาดเจตนานะครับ
ผมว่าท่านประชาชนแล้วก็ทาง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ในการ มองว่าคุณแม่มีความผิดหรือไม่เนี่ย
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะดำเนินการใดได้ตามสิทธิ์ของตัวเอง
แต่ว่าคุณแม่จะผิดหรือไม่อยู่ที่เจตนา

เอาเป็นว่าทางคดีดูกันต่อไปคุณแม่ผมสุดท้ายจริง

มั่นใจยังไงกับทีมทนายชุดนี้ที่ปรึกษากฎหมายชุดนี้

อันนี้ไม่เปลี่ยนแล้วค่ะนี่สุดท้ายแล้ว

ใจคือคงไม่มีใครเก่งเท่าทีมนี้แล้ว

คือทำงานด้วยกันมารู้ขนาดนั้นเลย
ใช่คือที่คุณแม่ได้รับค่าสินไหมอะไรต่างเนี่ย
คุณชัยวัฒน์นี่เป็นคนเรียกให้นะคะ
พอเขาเรียกค่าสินใหม่ให้ก็เลยมั่นใจอย่างนี้หรอ
คนอื่นไม่เห็นเรียกให้คุณแม่เลย
อะโอเคเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าทางคดีต่อไป

หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่
บ่ายสามครึ่งวันจันทร์หน้านะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี